การปรับโครงสร้างระบบบริหารราชการของกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งเรื่องนี้นักวิชาการของคณะครูรุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่มีการปรับโครงสร้างแบบนี้
เพราะว่าคณะกรรมการที่จะมาบริหารงานล้วนมาจากหลากหลายอาชีพ
จะทำให้ลดช่องว่างรวมทั้งการหาประโยชน์ของคนบางกลุ่มด้วยนะคะ
โครงสร้างเดิมเป็นแบบไหนและโครงสร้างใหม่เป็นแบบไหน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมมาให้ดูในรูปแบบของกราฟิก
เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ศาสตราจารย์สมพงษ์จิตระดับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและนวัตกรรมด้านเด็กและเยาวชน
คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยยอมรับว่า
กรณีที่คสช.ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่
ปฏิรูปการบริหารการศึกษาในระดับภูมิภาค
เป็นการส่งสัญญาณครั้งใหญ่ในการขับเคลื่อนระบบการศึกษาของประเทศ
และพบว่าโครงสร้างใหม่เน้นงานวิชาการมากขึ้น
ภายใต้การกระจายอำนาจไปยังกลุ่มบริหารชุดใหม่ทั้งหมด
จากตัวแทนหลากหลายวิชาชีพ
โครงสร้างเดิมพบว่าทั้งสี่เสาหลักของกระทรวงศึกษาธิการ
จะดูแลส่วนงานในระดับภูมิภาคและระดับจังหวัดโดยตรง

อีกทั้งโรงเรียนในสังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น

หลุดจากวงโคจรการบริหารจัดการอย่างสิ้นเชิง
ส่วนโครงสร้างแบบใหม่ตามคำสั่งคอสชนั้น
มีการตั้งสำนักงานศึกษาธิการภาคขึ้นมา สิบแปด แห่ง
และตั้งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
โดยการจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาจังหวัดขึ้นมา
และมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน

ตั้งแต่การศึกษาปฐมวัย สถานศึกษากศน อาชีวศึกษา การศึกษาพิเศษ

รวมทั้งโรงเรียนในสังกัดอปท กทม และตชด.
ให้การขับเคลื่อนนโยบายในการบริหารงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งโครงสร้างใหม่จะช่วยลดช่วงการบังคับบัญชาที่กว้างเกินไป
เช่น จากเดิมเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กำกับดูแลผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า คน

สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งโครงสร้างใหม่จะช่วยลดช่วงการบังคับบัญชาที่กว้างเกินไป เช่น จาก
เดิมเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องกำกับดูแลผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง
หมด สองร้อยยี่สิบห้า คน เทียบอัตราส่วนคือ หนึ่งต่อสองร้อยยี่สิบห้า
ส่วนเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาต้องดูแลสถาบันอาชีวะทั้งรัฐและเอกชนรวม แปดร้อยแปดสิบหก แห่ง
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะกำกับดูแลสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบแปด แห่ง
ส่วนสำนักงานศึกษาธิการภาคจะกำกับดูแลสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ซึ่งการบริหารแบบนี้จะทำให้แต่ละส่วนสามารถดูแลกันทั่วถึงมากขึ้น
ด้านนักวิชาการมองว่าในส่วนโครงสร้างเดิมจะมีผลดีกับบุคลากรด้านค่าตอบแทนที่สูง
แต่จะเป็นช่องว่างการหาผลประโยชน์ในบางกลุ่มและส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียนลดลง
จุดแข็งและจุดดีที่สุดก็คือมันทำให้ครูและบุคลากร ทางการศึกษาเนี่ย ได้รับเงินเดือนดี ค่าตอบแทนสูง ถูกไหม

นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นว่างบประมาณด้านการศึกษาเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเลย
ถ้าในคนในวงการวิชาชีพครูบุคลากร

แต่มันไม่เชื่อมโยงกับคุณภาพและประสิทธิภาพที่เกิดขึ้น
ศาสตราจารย์สมพงศ์กล่าวว่าเห็นด้วยกับการปรับโครงสร้างใหม่
เนื่องจากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพ
และผลประโยชน์ทั้งหมดไปสู่ตัวผู้เรียน
แต่การสัญหาผู้มาดำรงตำแหน่งศึกษาธิการภาคทั้ง สิบแปด ภาค
และตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

และดำเนินการอย่างโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้
เราจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านช่วงนี้

คุณมีคณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่นะ

ผอเขตต้องสองร้อยยี่สิบห้าคนเนี่ย
คุณจะเอาเขาไปไว้ที่ไหน ใช่ไหม
เพราะว่ากสจเนี่ยที่แต่งตั้งระดับจังหวัด

สำหรับคำสั่งปฏิรูปการบริหารการศึกษาเชื่อว่า

ซึ่งต้องมองถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสังคม

เพื่อสร้างความเข้าใจในนโยบายส่วนกลาง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
การปรับโครงสร้างแบบนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ
โดยเฉพาะผู้ที่จะรับนโยบายรวมทั้งประชาชนทั่วไป

ทุกคนจะต้องเป็นนักเรียนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจ

แต่ว่าทั้งหมดแล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษาไทย
ใช่ครับไม่เฉพาะผู้บริหารด้านการศึกษาเท่านั้นแหละ